เปรียบเสมือนกับแก้วตาดวงใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมครับ ค่ะ

ทันทีที่รู้ว่าลูกชายอายุเพียงแค่สี่ขวบเนี่ย

คือเพิ่งจะชงนมใส่ขวดให้ลูกดื่มตอนสิบเอ็ดโมง
ตื่นมาอีกทีบ่ายโมงลูกตัวแข็งแล้ว
ส่งไปโรงพยาบาลก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้เกิดอะไรขึ้น
ก่อนหน้านั้นแม่บอกว่าฝันเป็นลางด้วย
แล้วบวกกับได้ยินเสียงหมาหอนสองคืนติด
บวกกับเพื่อนของพ่อเพิ่งจะตายก่อนหน้าแค่สามวัน
วิญญาณร้ายมาเอาวิญญาณของลูกไปหรือเปล่า
วันนี้แม่ไปรับศพบรรยากาศโศกเศร้าอย่างมากครับ
แม่ยอมตายแทนน้องนี่คือสิ่งที่แม่พูดจุดธูปบอกผ่าน
หน้าโรงศพของลูกครับลูกชายอายุเพียงแค่สี่ขวบ
รับร่างจากโรงพยาบาลมาตั้งสวดที่บ้านนะครับ
คุณแม่ร้องห่มร้องไห้เพราะว่าน้องยูโรคือลูกชาย
ตายอย่างกระทันหันครับโดยที่ตอนแรกคุณแม่ก็ช็อกเหมือนกันว่า
ก็เพิ่งจะเจอหน้ากันก่อนหน้านั้นแค่สองชั่วโมง
แล้วแม่ก็เผลอหลับไปตื่นมาอีกทีทำไมลูกแม่ของนิ่งจังเลย
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น ก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาล
ปั๊มหัวใจก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะครับ
งานศพจัดขึ้นเมื่อวานนี้ครับในพื้นที่อำเภอพระพลาชัยที่บุรีรำ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับไปที่บ้านที่จัดงานศพนี่แหละฮะ
โรงศพก็ประดับประดาษด้วยผ้าสีขาวตั้งอยู่ภายในบ้าน
แล้วก็จะมีของเล่นเป็นรถที่น้องเขารักเขาชอบเนี่ยนะฮะ
ก็ตั้งเอาไว้อยู่บริเวณข้างโรงศพของน้องด้วย
มีตุ๊กตาสิ่งต่างที่น้องโปรดปรานวางไว้ตรงนี้ครับ
คุณแม่ของน้องชื่อว่าคุณแม่อาริยาอายุยี่สิบแปดบอกว่ามีลูกสี่คน
น้องยูโรนี่เป็นลูกคนเล็ก คุณแม่เลิกงานดึกเพราะว่าทำอาชีพเสิร์ฟอาหารนะครับ
กลับบ้านก็ประมาณตีสอง วันที่เกิดเหตุคือ สิบหก ธันวาคม
แม่ก็กลับบ้านมาตอนดึก หลังจากนั้นครับตอนเช้าเนี่ย
สามีเนี่ยพาลูกคนอื่นไปส่งที่โรงเรียน
ส่วนที่บ้านก็จะเหลือแค่แม่กับน้องยูโร
น้องเนี่ยยื่นขวดนมมาให้แม่เหมือนนมหมดแล้วอยากกินนมอีก ค่ะอา
แม่ก็ไปชงนมมาให้น้องดื่มชงเสร็จปั๊บส่งให้มือลูก
ลูกหยิบเข้าปากครับสิบเอ็ดโมงแม่เผลอหลับเพราะว่าเลิกงานดึกไง
ตื่นมาอีกทีประมาณบ่ายโมงครับแค่สองชั่วโมงเท่านั้นนะคุณขวัญคุณผู้ชม ค่ะ
แม่ตื่นมาเพราะเสียงจากโทรศัพท์มันดัง
เหมือนเสียงโทรศัพท์เปิดเอาไว้เหมือนลูกเขาจะชอบดูแล้วเล่นเกม
แม่ก็แปลกใจก็บอกยูโรปิดเสียงโทรศัพท์หน่อยลูก

แล้วลูกนอนนิ่งมากลืมตาดู
เขย่าลูกก็ไม่ตื่นเรียกลูกก็ไม่ตื่นครับ

แต่สุดท้ายพอไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยฮะ ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตเอาไว้ได้

มันมีเรื่องราวที่ทำให้ใจของคุณแม่เนี่ยคือแทบแตกสลายก่อนหน้านั้นด้วย
เพราะมีกระบะและรถเก่งไม่ยอมหลีกทางให้ระหว่างที่รถฉุกเฉินเนี่ย
จะเร่งพาน้องไปส่งโรงพยาบาล
กู้ภัยประกาศผ่านไมค์ขอทางเขาก็ยังไม่หลบ
จนหัวใจน้องยูโรหยุดเต้น ปั๊มหัวใจอีกรอบ
แต่คราวนี้ไม่สามารถยื้อชีวิตได้ครับ
เบื้องต้นคุณหมอบอกว่าอาจจะเกิดจากขาดอากาศหายใจ
และหัวใจล้มเหลว นี่แค่สี่ขวบเองนะฮะเนี่ย
อันนี้คือในมุมของคุณหมอนะวินิจฉัยออกมาแบบนี้ แต่ในส่วนของคุณแม่เองเนี่ยถ้าว่ากันตามความเชื่อแม่ก็บอกว่าไม่รู้นะมันจะเกี่ยวกับเรื่อง
ถรรพ์หรือเปล่า บ้านเช่าหลังข้างๆ มีคนนอนหลับแล้วไหลตายหลายคนมาก แล้วสองสามวันก่อนเนี่ยครับ
เพื่อนของพ่อน้องยูโรกินเหล้าด้วยกันกับคุณพ่อ
หลังจากนั้นเพื่อนคุณพ่อจู่ก็ตายเลยฮะ
ยังไม่พอครับปรากฏว่าสองวันก่อน
คุณแม่ฝันครับ ฝันว่าจะพาน้องไปเที่ยว
แต่ปรากฏว่าน้องไม่ยอมขึ้นรถมากับคุณแม่
น้องวิ่งไล่ตามน้องพูดแต่บอกว่า
หนูขึ้นรถไม่ได้หนูไปด้วยไม่ได้
บวกกับได้ยินเสียงหมาหอนสองวันติด
ก็เป็นห่วงเวลาเดียวกันกับที่แม่ฝันแปลก

น้องยูโรจากไปกระทันหันนั่นแหละครับ
หนูก็กลัวอยู่ค่ะเพราะว่าบ้านเห็นเขาบอกว่าบ้าน
ที่มีคนตายเยอะแล้วค่ะแล้วเราไปเราก็ไม่ได้โทษ
อันนี้ใครหรอกนะคะเราก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรแต่น้องอะ
น้องคือน้องชอบเล่นแล้วชอบเสียงดัง

เห็นคนแถวนั้นเขาบอกว่ามีคนตายเยอะ

ห้องข้างแถวนั้นมีคนไหลตาย
แล้วพอน้องเสียงดังตอนที่น้องยังมีชีวิตอยู่
ไม่รู้ว่าไปรบกวนพวกวิญญาณสัมภเวษีไม่พอใจ
แล้วมาพรากชีวิตไปหรือไม่อันนี้คุณแม่เขามองนะครับน้อง

มีโรคประจำตัวคือหอบหืดครับแล้วก็ต้องกินยาและพ่นยาอยู่เป็นประจำ

อาหารที่น้องชอบกินน้องจะติดกินเค็มตั้งแต่เล็กเลยฮะ

คือกินข้าวเนี่ยคุณขวัญคุณผู้ชม

คุณแม่ต้องเอาผงชูรสมาโรยข้าวนะ
คือคลุกให้น้องกินคือน้องชอบกินอะไรแบบนี้
กินส่วนที่มันมีโซเดียมเยอะ

หรือว่าพวกผงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

คือเอาใส่ปากโดยที่ไม่ได้ต้มก่อนด้วยไม่ได้ปรุงก่อนด้วยอะไรแบบนี้ครับ

เราเอาข้อมูลนี้ครับไปสอบถามกับคุณหมอก๊อฟสิทธาลิขิตนุกูลครับ
สาเหตุการตายของน้องยูโรคาดว่า
อาจจะเป็นอาการที่เรามักจะคุ้นกันไหลตายครับ
โรคนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะได้ยินว่าเกิดกับผู้ใหญ่
แต่จริงแล้วไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่นะครับเด็กก็เป็นได้
เกิดจากคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติที่หัวใจห้องบนขวา
เลือดเลยไม่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจและส่วนต่างของร่างกาย
ทำให้ออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงสมองและทำให้ตายได้ในที่สุดครับ
สาเหตุหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ก็คือเรื่องของโรคไหลตาย
พูดถึงไหลตายเนี่ยหลายคนคิดว่าต้องเป็นแต่ในผู้ใหญ่วัย ยี่สิบห้า ปีถึง ห้าสิบห้า ปี

จริงไม่ใช่ผู้หญิงก็เป็นได้เด็กก็เป็นได้นะครับ
สาเหตุคือคลื่นไฟฟ้าผิดปกติที่หัวใจนั่นเอง
โดยที่จุดกำเนิดหัวใจที่ห้องบนขวานี่นะครับ

ช่วงล่างเนี่ยเต้นสั่นพลิ้วแล้วก็เลือดไม่ไป
ทั่วหัวใจแล้วก็ไปส่วนต่างๆของร่างกายออกซิเจนที่สมองก็ขาดด้วยนะครับก็จะทำให้น้องเนี่ยมีอาการเหมือนกับกึ่งกึ่งละเมอ
แล้วก็เสียชีวิตไปภายใน หกถึงเจ็ด นาทีเลยนะครับ
ทีนี้ประเด็นที่คุณแม่บอกว่าน้องติดกินเค็มตั้งแต่เด็ก
โดยเฉพาะผงชุรสเอามาคลุกข้าว
หรือว่ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบไม่ได้ต้ม
คือฉีกซองปั๊บตบให้มันแหลก
หรือไม่เทใส่ถ้วยแล้วก็โรยผงต่างแล้วก็คลุกกินเลย

หมอก๊อฟบอกว่าการกินอาหารที่เค็มจัด

กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงได้นะครับ

ศพของน้องยูโรครอบครัวเตรียมที่จะทำพิธีเผา
ในวันพรุ่งนี้ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ
แสดงความเสียใจกับคุณแม่และครอบครัวด้วยนะฮะ

เรื่องอาหารการกินของเด็กก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะคะ